ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวบาง
ขุนเทียนในกรุงเทพเนี่ยมีน้องนักเรียนชายชั้นป หก คนหนึ่งไปสอบปลายภาคนะ
นะครับ แล้วอยู่ดีๆก็ฟุบหมดสติไปเลยพยายามปั๊มหัวใจช่วยเหลือกันนะครับสุดท้าย
ไม่ทันนะครับน้องเสียชีวิตครับ
นี่เป็นช่วงนาทีชีวิตเลยนะครับทางเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยป่อเต็กตึง พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะครับเพื่อช่วยเหลือ น้องเปานะฮะ
น้องเปล่าเป็นนักเรียนชายชั้นปหกนะครับ
คือก็ปั๊มอยู่นานแล้วครับแต่ว่าสุดท้ายชีพจรไม่กลับมานะครับ
น้องเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนบอกว่าเห็นน้องเปล่าอาการไม่ดีท่าทางผิดปกติ
ไม่ได้มีท่าทีผิดปกตินะฮะก่อนที่จะเกิดเหตุที่ฟุบลงไปนะครับ
ไม่มีสัญญาณบ่งบอกอะไรเลยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุทางโรงเรียนก็แจ้งคุณแม่ไปนะครับ
คุณแม่มาถึงก็แน่นอนแล้วครับ
ก็เป็นภาพแห่งความโศกเศร้าแล้วครับคุณแม่ก็มากอดลูกเอาไว้
ช่วงนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะพาน้องเนี่ยไปโรงพยาบาลก่อนตามขั้นตอน

คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณครูนะครับ
คุณครูบอกว่าวันนี้โรงเรียนสอบปลายภาคนะครับ
ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงเที่ยงวันนี้
เด็กกำลังสอบวิชาที่สามของวันอยู่นะครับ
อยู่น้องเป่าที่นั่งสอบอยู่ได้เอ็นหลังแล้วก็ล้มลงไปเลยนะครับ
เพื่อนก็เรียกคุณครูให้มาช่วยกันคุณครูก็พยายามมาช่วยกันนะครับ
สุดท้ายก็ต้องตามกู้ภัยมา
ซึ่งจากประวัติของเด็กนักเรียนก็คือ
น้องเคยผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจมาก่อนนะครับ
บริเวณที่รองศีรษะของน้องเนี่ยจะมีที่ดามหลัง
เพราะว่าน้องมีอาการกระดูกคดงอนะครับ
นี่ผ้าที่รองของน้องนะครับ
น้องเพิ่งใส่ได้สักประมาณหนึ่งเดือนเพื่อพยุงหลังนะครับ
แต่ก็ไม่ได้มีอาการเจ็บหรือว่าแน่นหายใจไม่ออกอะไรมาก่อนนะครับ
น้องก็มาเรียนตามปกตินะฮะ
พอมาถึง นักเรียน ที่ ประสบอุบัติเหตุ นะครับ
เขาไม่ส่งแล้วเพื่อนเขาเลยถามว่าเปล่า ข้อสอบ
ทีนี้เขาก็เลยสังเกตอาการของเพื่อนคือจะคล้ายว่า เหนื่อยง่ายแล้วก็สั่นอะไรอย่างนี้
เพื่อนก็เลยเห็นเขาค่อยโน้มตัวลงเพราะเขาพูดไม่ได้เหมือนกับ เหมือนกับจะหมดแรง
คุณแม่ของน้องเปล่าบอกว่าแม่มีลูกสองคนนะครับ

โดยเคยผ่าตัดลิ้นหัวใจเมื่อ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ผ่าตัดเสร็จแล้วน้องเป่าก็ไม่มีอาการผิดปกติอะไร
แข็งแรงดีออกกำลังกายได้ชอบเล่นแบตมินตัน
แม่บอกว่าน้องเป่าความจริงแล้วมีอาการตั้งแต่ตอนที่อยู่ในท้องคุณแม่แล้วนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าตอนตั้งท้องเนี่ยคุณแม่อายุสามสิบห้าอายุเยอะ
คุณหมอก็ให้เจาะน้ำคร่ำแล้วพบหัวใจของทารกเนี่ยผิดปกติ
ฝากคันไว้กับโรงพยาบาลจุฬาคุณหมอบอกว่าน้องเป็นโรคหัวใจ
น้องก็ไม่เคยบอกว่าหอบหรือว่าเหนื่อยนะครับ
ไม่เคยมีบ่นแบบเจ็บหน้าอกอะไรพวกนี้

แต่น้องแต่น้องเขาเขาเป็นแต่เกิดแล้วเป็นแต่เกิดเลย ไม่มีอาการที่เหนื่อยหรืออะไรไม่มีเลย ไม่ค่ะ

แต่ก็ไม่ทันนะครับน้องเสียชีวิตนะครับ
ก็ต้อง นำร่างน้องลงมาจากห้องเรียนนะครับอยู่บนชั้นสี่นะครับ
ช่วงนี้คุณครูก็ให้เด็กเข้าห้องให้หมด
เข้าไปในห้องเรียนแล้วก็ปิดประตูหมดนะฮะ
เพื่อจะได้นำร่างของน้องเปล่าลงมานะครับ